อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคลิปที่แชร์กัน

ก็เรียกเก็บค่าบริการผู้โดยสารในลักษณะของเหมา

แบบนี้มันจะทำให้แท็กซี่ท่านอื่นเนี่ยเสียหายนะคะ
จากกรณีที่มีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ

ช่วยกันแชร์หน่อยเหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก
แท็กซี่จะทำร้ายผู้โดยสาร
ขึ้นรถแล้วไม่ยอมกดมิเตอร์เรียกเก็บราคาระหว่างทาง

แท็กซี่ที่ดีเขาจะเสียหายกันหมดนะคะ

ได้เรียกรถแท็กซี่คันนี้มาจากสนามบินดอนเมือง

ได้เรียกเก็บค่าโดยสารอยู่ที่ เก้าร้อย บาท
ผู้โดยสารจึงต่อรองราคาบอกว่าพี่ ห้าร้อย ได้ไหมคะ แต่คนขับเนี่ยไม่ยินยอมแล้วก็ยืนเนี่ย
ค่ะต่อว่าผู้โดยสารอยู่หน้าโรงแรมจนพนักงานโรงแรมต้องเข้ามาห้ามปราม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
นายสุกรีจารุภูมินะคะผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

ได้เรียกตัวผู้ขับรถคันนี้คือนายเด่นชัยเทียมทัศน์
เข้าสอบสวนตามที่มีการร้องเรียน
โดยนายเด่นชัยเนี่ยก็ ให้การ ยอมรับค่ะ ว่า กระทำผิด จริงตามที่ ถูกร้องเรียนค่ะชัยเพื่อ ให้มา ชี้แจงข้อเท็จ จริงที่กองตรวจการ นะครับซึ่งนายเทียนชัยก็ได้มาที่กองตรวจ ผมขับรถเปิดไฟว่างไป ผมมาส่งผู้โดยสาร แล้วพอดีอะผู้โดยสารโบกรถ เขาบอกว่าไป
ครินทร์ไหมผมบอกว่าไปครับ แต่ผมยังไม่ได้บอกเขาว่าไม่ได้ไปมิเตอร์นะครับ พอเขาเอาของขึ้นรถเสร็จผมก็เลยบอกว่าเก้าร้อยบาทนะครับ เขาก็เลยออกอาการแบบไม่พอใจเขาก็เลยโทรหาพรรคพวกเขาผมก็เลยทำเฉยก็เลยถามผมว่า ลดราคาอีกได้ไหม
ผมก็เลยนั่งเฉยครับจนไปถึงโรงแรม
เขาให้เงินผมมาห้าร้อยบาท

ผมก็เลยแบบ เกิดอาการโมโหโทสะ
ที่ผมได้น้อยโดยไม่ได้ได้ตามที่ผมที่ต้องการครับ

ซึ่งจากกรณีนี้นะคะกองตรวจการกรมการขนส่งทางบกก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับนายเด่นชัยในข้อหาเรียกเก็บค่าโดยสารเกินที่กว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็แสดงกริยาวาจาไม่สุภาพเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท
แล้วก็เนื่องจากความผิดนี้นะคะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ
ทางกองตรวจการขนส่งทางบกเนี่ยจึงได้ทำการพักใช้ใบอนุญาตขับรถ สาม เดือน
พร้อมทั้งส่งเข้าอบรมการให้บริการที่ดีและจัดส่งประวัติเข้าศูนย์ประวัติผู้ขับรถ
หากพบกระทำความผิดซ้ำเนี่ยครั้งต่อไปจะเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีนะคะ
ค่ะ มันเกินไปอะ เก้าร้อย บาท จากสนามบินดอนเมืองไปศรีนครินทร์
แล้วก็เรื่องของการเหมาจ่ายมันทำไม่ได้อยู่แล้วมันต้องกดตามมิเตอร์
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยออกมาต่อว่าด้วยเหมือนแบบอุ้ยเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับ
นะคะไม่ถูกต้องลงโทษเรียบร้อยนะคะ